ที่กาลสินครับผู้หญิงคนนึงโอ้อยู่ไม่ได้แล้ว
พี่ปุ้ยฮะเพราะว่ามีผู้ชายบุกเข้ามาในบ้านยามวิการเลยอะ
แล้วเคยบุกเข้ามาขู่จะทำร้ายก็มีเหมือนกัน
ผู้ชายคนนี้เป็นแฟนเก่าแต่ไม่ใช่แฟนเก่าเธอ
แฟน เก่าแม่เธอ เลิกลากันมาตั้ง สามสี่ ปีแล้วยังตามมาราวีอยู่ ครับ อ่าฮะ

นี่แหละครับโอ้โหถ่ายไว้ก็ระทึกไปด้วยฮะ

ตอนแรกผู้หญิงวัยสิบแปดปีที่ถ่ายเนี่ยได้ยินเสียงหมาเห่าก่อน
เห่าตั้งแต่ห้าทุ่มยันตีหนึ่งก็เลยลองมาดู
ไปเห็นผู้ชายเนี่ยนั่งหลบอยู่
เธอก็ตกใจเลยทีแรกนึกว่าโจรที่คุณผู้ชมจะได้ยินเสียงโจร
โจรเข้าบ้านสุดท้ายไม่ใช่นะครับ
เป็นแฟนเก่าของแม่ที่เลิกกันไปแล้วตั้งสามสี่ปี

เห็นบอกแฟนเก่าของแม่คนนี้เนี่ยเคยเสพยาแล้วก็ทุบตีทำร้ายร่างกายแม่ของเธอ
เลิกกันไปแล้วแต่ยังตามราวีแม่เธอตลอด
แล้วก็ชอบบุกเข้ามาในบ้านตอนกลางดึกประจำเลยนะ
เข้ามาทีไรก็ไม่ได้มีท่าทีจะง้อแม่ด้วย
แต่จะเข้ามาทำให้หวาดกลัวครับ
บางครั้งก็ขู่บ้างบางครั้งจะขู่ข่มขืนบ้างก็มีเหมือนกัน
แล้วบ้านของผู้ชายคนนี้คุณผู้ชมที่อยู่ที่เข้ามาตรงนี้
ไม่ได้อยู่ห่างไกลจากบ้านผู้หญิงวัยสิบแปดปีเลยนะ
อยู่ห่างกันแค่ร้อยเมตรครับเดินไม่กี่ก้าวก็ถึงแล้วฮะ
แถมคนในบ้านผู้ชายก็ห้ามไม่ได้ด้วยนะ
เพราะผู้ชายคนนี้พอเมายาจะทำร้ายร่างกายคนในบ้านตัวเองด้วยฮะ อ๋อครับ
โอ้โหเธอบอกเธอเคยไปแจ้งความกับตำรวจแล้ว
ตำรวจก็บอกว่าเป็นเรื่องผัวเมียไม่อยากยุ่งและไม่มีหลักฐาน
เธอก็เลยต้องลงทุนซื้อกล้องวงจรปิดมาติด
แล้วก็วางมือถือไว้ใกล้ตัวตลอดครับเพื่อจะถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน
แล้วเดี๋ยวจะนำไปแจ้งความอีกครั้งหนึ่งครับ
อันนี้คนก่อเหตุนะโอ้โหกล้องวงจรปิดจับได้ชัดเจนเลยครับนี่
เดินเข้ามาท่าทีเหมือนเมาอยู่โวยวายโวยวายบางทีก็มาขู่ทำร้ายร่างกายเธอบ้าง
บางทีขู่จะข่มขืนก็มีเหมือนกัน โอ้โหจะอยู่ยังไงล่ะเนี่ย ค่ะ ครับ